คุณผู้ชมไปสูดโอโซนบริสุทธิ์ที่คีรีวงค่ะ

แต่ว่าสูตรโอโซนแล้วแต่แล้วเราก็กลุ้มใจกับเรื่องหนึ่ง

กรณีที่มีผู้ประกอบการไปเทปูนเทคอนกรีต
เหมือนเป็นการไปลุกล้ำแหล่งน้ำ
ทีนี้ค่ะมันกลายมาเป็นเรื่องเป็นราว

เราไปตรวจเช็คบรรยากาศเมื่อเช้านี้

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าผู้รับเหมาก็มีการระดมคนงาน
เข้าไปรื้อทุบคอนกรีต
ที่ผู้ประกอบการบริเวณน้ำตกหนานหินท่าหา
เจ้าก็ทั้งเทปูนบางเจ้าก็ทั้งทำกำแพงเตี้ยเลยนะคุณ
ใช่เขาวิภาควิจารณ์กันเยอะเลยที่เขาแชร์กันเนี่ยนะ
ทำแบบนี้ได้ยังไงมันไปทำลายแหล่งต้นน้ำนะ

แล้วมันก็ทำให้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เรื่องนี้ผู้รับเหมาอย่างนายนรงจันทุศร
เขาเป็นผู้รับเหมาที่ได้รับการว่าจ้างมาจากเจ้าของร้านกาแฟ
บอกว่าเจ้าของร้านว่าจ้างให้ผมมาลื้อถอนคอนกรีตออกทั้งหมด
ก็คงใช้เวลาสักประมาณสามวัน
และต้องใช้รถแบ็คโฮลเข้ามารื้อทุบ

ส่วนบรรยากาศที่บริเวณน้ำตกวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงา
ร้านค้าร้านอาหารต่างปิดให้บริการ
เพราะว่าร้านค้าผู้ประกอบการเองเขาต้องจัดการตรงนี้ก่อนไงคุณ
คือรื้อคอนกรีตที่มันจะต้องทุบออกตามคำสั่งของหน่วยงานราชการ

ก็นั่นน่ะสิอันนี้คือหลายคนก็ยังกังวลอยู่นะคะ
แล้วก็จากการสำรวจสถานที่ท่องเที่ยว
ที่เป็นจุดเช็คอินหลักของหมู่บ้านคีรีวง
อย่างบริเวณสะพานข้ามคลองคีรีวงที่ตำบลกำโลน
อยู่ห่างจากจุดที่มีการเทคอนกรีตประมาณสองกิโลเมตร
ปรากฏว่าเราไปดูนะลำคลองตรงนี้
มันก็ยังสวยสดงดงามยังเป็นธรรมชาติดี
แล้วก็ไม่มีสิ่งก่อสร้างลุกล้ำเข้ามาแต่อย่างใดนะคะ
อันนี้เป็นภาพที่หลายคนก็ยังเป็นห่วงอยู่
อยากให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิม